ส่วนในวันนี้ครับนายธวัชชัยสัจกุลได้แถลงจุดยืนในการลงรับเลือกตั้ง
นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยต้องการที่จะเข้ามาเป็นนายกคนกลาง
ไกล่เกลี่ยปัญหาต่างที่เกิดขึ้นในสมาคมนะครับ
ติดตามไปพร้อมกับข่าวการย้ายทีมของนักเตะในศึกไทยพรีเมอร์ลีกครับ
นายธวัชชัยสัจกุลหรือว่าบิ๊กหอย
หนึ่งในผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยนายวัชระกันนิกา

แถลงจุดยืนการลงรับสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอล
ถึงการที่จะขอเป็นนายกคนกลาง
เพื่อเข้ามาแก้ไขความขัดแย้งภายในสมาคม
พร้อมกับเรียกร้องให้คณะกรรมการกลาง
ที่นำโดยพลเรือเอกสุรวุฒิมหารม
ลดความเกลี้ยวกราดและรับฟังเหตุผลจากฝ่ายอื่น
เพื่อให้การเลือกตั้งนั้นเดินหน้าได้อย่างโปร่งใส
สำหรับทุกฝ่ายซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ

ทีมดังในศึกไทยพิมลีกได้บรรลุข้อตกลงคว้าตัว
ปกเกล้าอนันต์กองกลางวัยยี่สิบสี่ปี
จากทีมเพื่อนตำรวจแชมป์ลีกวันปีล่าสุด

โดยเซ็นสัญญากันสามปีครับ
โดยจะมีชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลลุยศึก
ซึ่งสาเหตุหลักของการย้ายทีมของ ปกเกล้า รู้สึกดีใจครั
มาจากปัญหาเรื่องของเงินที่ทางต้นสังกัด
นั้นค้างมาเป็นเวลานานครับ
ส่วนทางด้านสุพรรณบุรีเอฟซีนะครับ
เป็นอีกหนึ่งในทีมไทยลีกครับ
ที่เปิดตัวรังสรรวิวัตชัยโชค
กองกลางมากประสบการณ์วัยสามสิบหกปี

ต่อจากสินทวิชัยหาทัยรัตนกุล
ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ย้ายมาจากชนบุรี เอฟ ซี ครับ

ประธานสโมสรการท่าเรือเอฟซี
ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตราแกรม
พร้อมกับกล่าวต้อนรับธนาชนะบุตร

โดยยังไม่มีการเปิดเผยในเรื่องของ
สัญญาการย้ายตัวแต่อย่างใดนะครับ